คุณผู้ชมครับส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุฟ้าวันนี้
เขานัดรวมตัวกันตั้งแต่บ่ายสามโมง
ที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่เกาะพญาไทย
นะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรมก่อนที่จะเคลื่อนขบวน
วันนี้เขาไม่ได้เคลื่อนขบวนแบบเดิมฮะ
เขาจะเปลี่ยนเส้นทางไปทางถนนพะหนโยธิน
และนี่เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงที่ก่อนที่เขาจะเคลื่อนขบวน
ซึ่งล่าสุดได้ข่าวว่าเคลื่อนขบวนแล้ว
หุ่นเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวแทนของคนตายจากโรคโควิดสิบเก้าครับ
ที่เขานำมาเผาเชิงสัญลักษณ์
ถึงการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลนะครับ
เมื่อกี้เขาเผาหุ่นกันไปแล้วเนี่ยฮะที่เอามากองกองกองเนี่ยนะครับ
เผาหุ่นกันไปแล้วแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวน
แล้วล่าสุดก็เริ่มมีการเคลื่อนขบวนแล้ว
วันนี้เขาจะไปทางถนนพะหนโยธิน
จะไปเลี้ยวเข้าที่ซอยพะหนโยธินซอยสองฮะ
คือตรงนั้นเนี่ยถ้าใครเคยผ่านใครเคยรัดใครเคยมีบัตรผ่านเนี่ย
จะสามารถทะลุออกมาได้ เข้าไปสู่พื้นที่รอหนึ่งรออ
บ้านพักของท่านนายกรัฐมนตรีได้
แต่ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกเลยนะครับ
ย้ำแล้วก็เตือนเลยทำแบบนี้ฝ่าพรกฉุกเฉินนะ
แล้วเส้นทางดังกล่าวโรงพยาบาลเพียบหน่วยทหารเพียบนะ

ใช่มีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด
และนี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
จะเห็นว่าควันจากการเผาหุ่นที่แสดงออกถึงความผิดพลาด
ในการเกิดคนตายอย่างมากมาย จากโควิด สิบเก้า
นั่นคือสัญลักษณ์ก่อนที่เขาจะเดินขบวนต่อวันนี้ฮะ
นี่เป็นภาพสดของการเคลื่อนขบวนนะคะ
วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะยึดแนวทางก็คือไม่เน้นปะทะ
แล้วก็จะเดินไปตามแนวทางของกลุ่มมวลชนนะคะ
จับตาดูไปพร้อมกับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะคุณผู้ชม
เราก็เกาะติดไปพร้อมกับสถานการณ์อื่น
ที่จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบไปด้วยนะคะ
ฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมที่ต้องใช้เส้นทาง
ไม่ได้ต้องระวังเฉพาะวิภาวดีรังสิตแล้ว
พหนโยธินเองแล้วก็บริเวณโดยรอบถนนที่เชื่อมต่อ
โยงไปถึงอย่างพระรามหงพระรามหกเนี่ยก็ต้องจับตาด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะนะคะ ครับ